มันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมหัศจรรย์มากครับ
มีพ่อค้าแม่ค้ากล้วยแขกรู้จักกล้วยแขกไหม

มีแปลกก็คือหอบเหรียญ
แสนสองไปซื้อทองสี่บาทเคยนับเหรียญที่บ้านตัวเองเหมือนกัน ห้าพัน นับครึ่งครึ่งคืน

นี่แสนสองและเป็นเหรียญล้วน

สุดท้ายแลกได้นะฮะเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ
แต่ก่อนอื่นขยับมาดูเรื่องราวของลุงพล
คนไม่ธรรมดาแตกคอกันเรียบร้อยแล้วนะฮะกับทนายตั้ม
ทนายตั้มบอกย้ำเลยว่าคิดไม่ผิดที่ชิ่งตัวหนีฉากจากลุงพล
เพราะว่าโดนด่าโดนบ่นมาเป็นแรมปีฮะ
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ถอนตัวจากคดีช่วยคดีลุงพล
ถอนตัวเรียบร้อยแล้วประกาศไปตั้งแต่วันก่อนแล้วนะฮะ
ทนายตั้มก็มีการพูดหลายหลายรอบพูดหลายครั้งสรุปใจความสำคัญ
คือถอนตัวแล้วล่ะแล้วก็ขอโทษเพื่อนขอโทษฝูงทั้งหลาย
ขอโทษครอบครัวที่ดื้อ ดื้อดื้ออะไรฮะดื้อไม่ยอมฟังตั้งแต่แรก
เอาไม่ต้องสรุปใจความสำคัญแล้วเพราะนี่คือขมวดคำตอบทั้งหมดแล้ว
ดื้อเขาคนเขาเตือนตั้งแต่แรกแล้วไม่ยอมฟังเองขอโทษที่ดื้อ
ไม่ฟังตั้งแต่แรกเขาหาว่าทนายตั้มต้องหนักแน่น
ก็หนักแน่นมาเป็นแรมปีแต่สุดท้ายเกินต้านทานไม่ไหวแล้ว
ขอจากขอฉากจากลุงพลออกมาและขณะนี้ยังไม่มีทนายคนไหน
รับงานแทนทนายตั้มกับทนายรัชพลนะฮะ
ลุงพลทำไงลุงพลต้องร้องไห้แน่งานนี้เปล่าเลย
ลุงพลไม่ได้แคร์ปัญหานี้เลยนะฮะลุงพลโพสต์ภาพ
แวะเที่ยวสวนดอกไม้และมีสเตตัสธรรมชาติไม่มีเล่เหลี่ยม
อุ๊ยไม่แน่ใจพูดถึงใครฟังลุงพล
ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรานะครับ มันมีความสวยงาม
แล้วก็นัยยะ ไม่ได้ไปว่าใคร ชีวิตอะไรหนักหนา
มีแต่คนเข้ามาเชยชมนะครับ ดอกไม้นะครับ
ไม่เคยว่าใคร ไม่เคยไปพูดให้ใครเจ็บช้ำ กันไปอีกเลย อย่าทิมกัน

เด้อ ลา มีแต่คนมาเชยชมนะครับ
เองว่าเป็นดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็มีคนผ่านมาผ่านไปมาเชยชม
ตัวดอกไม้เนี่ยมันไม่ได้มีพิษไม่มีภัยใดๆอยู่แล้วนะครับนี่คือท่าทีล่าสุดจากลุงพลครับ
ส่วนใครจะทิ้งลุงก็ทิ้งไปมีคนหนึ่งที่ไม่ทิ้งลุงสมเกียรติ
สมเกียจไหนทนายสมเกียรติไงสมเกียรติโรจนะวรกมล
ทนายที่ดูแลเรื่องคดีไม้ห่วงห้ามคดีไม้ไม้พยุงที่บ้านของลุงพลนั่นแหละ
ทนายสมเกียจก็ยืนกรานว่าเป็นห่วงลุงพลห่วงตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือถูกชะตารู้จักกันมานาน
แล้วพร้อมจะเดินหน้าช่วยลุงพลในทุกๆคดีต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นหลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยได้ได้ได้ถอนตัวออกไป
ทางลุงพลเองก็ยังไม่ได้มีการประสานทนายสมเกียจมาแต่ประการใดนะครับ
แต่หากมีคำประสานมาทนายสมเกียรติพร้อมเลย พร้อมที่จะช่วยเหลือลุงพลทุกคดีความรวมถึงคดีน้องชมพู่ด้วยครับ ค่ะ